คุณผู้ชมคะจากกรณีน้องเล็กค่ะ
เพชรมงคลสวิไลทอง

แล้วก็ถูกน็อกสลบไปเลย

ถูกส่งโรงพยาบาลวันนี้เนี่ย

แล้วก็คู่ชกของน้องเล็ก

เป็นการบวชหน้าไฟอุทิศส่วนกุศล
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของน้องเล็กนะคะ

ช่วงเย็นวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพน้องเล็กวัยสิบสาม

แล้วก็น็อกไปเลยค่ะเวทีนะคะ
วันนี้คู่ชกค่ะฟ้าใหม่วสุประเสริฐ

แล้วก็บอกว่าตอนนี้รู้สึกดีขึ้น

แล้วก็ให้อภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะเชื่อว่านี่คืออุบัติเหตุ

นอกจากนี้ก็นำเงินจากการประมูลกางเกงมวย

ครอบครัวของน้องเล็กด้วยค่ะ ก็ดีขึ้นมากครับสภาพจิตใจครับรวมๆค่าโรงเรียนค่ากางเกงค่าทุกสิ่งทุกอย่างจากที่แบบทางผู้ชม

ห่วงในฝันเนี่ยน้องเล็กหน้าตาดูมีความสุข ส่วนคู่ชกฟ้าใหม่เนี่ยค่ะคุณยายบอกว่าก็พูดคุยกันแล้ว
เข้าใจกันไม่ได้ติดใจอะไร
จะต่อยมวยแกก็โทรไปว่าให้ยายลงมานะ หนูจะต่อยมวยแล้วนะแม่ แกบอกตอนเขาจะต่อยแกเรื่องนะยายเข้าห้องน้ำยายไม่เห็น
ยายก็ห้องน้ำออกมาจากห้องน้ำก็เห็นเขาชนแก่ลงเวที
เขาออกไปโรงพยาบาลแกมาขอโทษ
แกก็บอกว่าจะบวชให้ยายก็พูดว่า
ถ้ารับปากยายระบวชนะลูกนะถ้าไม่บวชมันจะเป็นกรรม
ยายก็พูดอย่างนี้แกก็บวชเหมือนที่แกรับปาก
น้องเขามาบอกว่ายายหนูไปแล้วนะ
อย่าตามหนูยายไปนะกลัวหนูจะยายจะหลงทาง
จะบอกเป็นน้องถึงครั้งสุดท้ายว่าให้น้องนี่ไปเกิดที่สุขที่สุข

อยู่ฝั่งนี้ยายจะทำบุญอุทิศส่งหา
ให้แกไปเกิดดีถึงสู่บนสวรรค์โน้น
ซึ่งก่อนจะมีพิธีชาปนกิจศพก็มีนักมวยมา
ร่ายรำศิลปะแม่ไม้มวยไทยหน้าเมน
เป็นการไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
บรรยากาศก็แน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
คือการเสียชีวิตของน้องเล็กจากการชกมวยเนี่ย

ก็เลยทำให้เรื่องของการแก้ไขพรบกีฬามวยสองห้า
ได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ที่สนชขอแก้ไขใหม่จากร่างเดิมที่มีอยู่ที่ใช้กันในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ก็คือเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองห้ามชกมวยเด็ดขาด
ว่าจะมวยอะไรก็แล้วแต่ห้ามชก

เพราะว่าเขาเป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องของการกระทบกระเทือนทางสมองของเด็ก
หรือว่ามันป้องกันแค่บาดแผลฟกช้ำที่ใบหน้าที่ศีรษะอะไรแบบนี้
คือหลักการทางกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องไปคุยกันอีกหลายชั้นนะนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามไปยังนายแพทย์อีทลอประยูน
ผู้มนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลปิยเวท
ซึ่งเคยทำหน้าที่แพทย์ประจำทีมให้กับสมาคมกีฬาหลายสมาคม
มันไม่ได้ช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บของสมองนะ
เพราะเมื่อศีรษะเราถูกกระแทกจากด้านหน้าสมองมันจะถูกดันเอียงไปทางด้านหลัง
แล้วก็ถูกเหวี่ยงไปกระทบกับกระโหลกศีรษะด้านหน้าอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่ง
เอาง่ายก็คือเปรียบได้กับสมองของเราเนี่ยเหมือนกับอยู่ในขวดแก้วที่มีน้ำบรรจุอยู่เต็ม
เขย่าขวดสมองมันก็กระทบกระเทือนแกว่งไปแกว่งมาเนื้อสมองได้รับความเสียหาย
คือช่วยลดการบาดเจ็บของใบหน้า ถูกคู่ต่อสู้ชกเข้ามามันก็ลดการฟกช้ำดำเขียว
แต่ความจริงแล้วเนื้อสมอง มันถูกทำร้ายต่อเนื่องเพราะว่าศีรษะคุณถูกกระแทกเข้าไปไง
แล้วสมองที่อยู่ข้างในมันก็เด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมานะฮะซึ่งนี่แหละเป็นเหตุผลสำคัญที่ทางคุณหมออีทบอกว่า
เฉพาะนักมวยชายนะในการแข่งขันระดับนานาชาติ
เพราะว่าใส่ไปมันไม่ได้ป้องกันการกระทบกระเทือนทางสมอง มันป้องกันแค่ว่าโดนตรง นี้ก็ ไม่แตก ไม่เขียวไม่ช้ำ แต่ ค่ะ อ่ารอยฟกช้ำอะไร ต่างๆอืม